อีกหนึ่งอุบัติเหตุอันนี้เกิดขึ้นที่ลบบุรีบ้างนะคะ
กู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างไปช่วยชีวิต
เพื่อที่จะนำนายศักดาอ่อนขำอายุ ยี่สิบห้า ปี
รวมทั้งนางสาวต้อมแก้วพิราวนอายุ สามสิบ ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงและผู้โดยสารติดอยู่ภายในนะคะ
โดยอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยรถพ่วงเสียหลักหลุดโค้งค่ะ
แล้วก็พลิกตะแคงพุ่งชนกับกำแพงวัดถนนโค้ง
ตำบลชัยบาดานอำเภอชัยบาดาน
ท่ามกลางความลุ้นระทึกของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยรถพ่วงคันนี้มีน้ำมันรั่วไหลออกมาด้วยนะคะ
ก็เลยต้องประสานกับรถดับเพลิงช่วยฉีดน้ำเลี้ยงไว้
กลัวว่าเดี๋ยวเกิดประกายไฟขึ้นมาไฟลุกไหม้นี่ยุ่งเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที
ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สาเหตุก็คาดว่ารถพ่วงเนี่ยน่าจะขับมาด้วยความเร็ว
ทำให้เสียหลักหลุดโค้งและพุ่งชนกำแพงวัดเข้าอย่างจังเลยนะคะ